พื้นที่ฝนตกเนอะเหล่าสัตว์เลื้อยคลานก็ออกมาเพ่นพ่านกัน

เจ้าของบ้านต้องตามกู้ภัยมาช่วยจับเจ้าตัวนี้
แล้วก็มีสักขีพยานสี่ขายืนดูอยู่ค่ะ
ลุ้นกันไปทั้งคนทั้งหมา

ดูดิหมาก็แบบเอ๊ะตัวอะไร

มันตัวอะไรไม่เคยเห็นเออทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนบ้านสวนหอม
ในตำบลตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเนี่ยตกใจกันยกใหญ่
แล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวบ้านอย่างที่บอกไอ้หมาสองตัวนี่ก็ตกใจแล้วก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าที่นี่มีงูเหลือมตัวใหญ่สองตัวนะคะคุณ
สองตัว สองตัวเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปที่เล้าไก่
ก็คงหวังจะไปกินไก่ในเล้าเป็นอาหารนี่แหละ
ชาวบ้านรู้ดังนั้นก็เลยโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาจับงูโดยด่วนค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็หูยมาเจอเลยนะคะ อืม
ตัวใหญ่ใหญ่เป็นงูเหลือมสองตัวเอาตัวแรกก่อนเลยค่ะ
ความยาวเกือบสี่เมตรน้ำหนักประมาณสักยี่สิบห้ากิโลกรัมนะ
ส่วนตัวที่สองย่อมลงมาหน่อย
ยาวประมาณสามเมตรหนักประมาณสิบห้ากิโลกรัม
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องรีบจับด้วยความรวดเร็วและความชำนาญนะคะ
สุดท้ายนะคะจับได้แล้วดูกันให้เต็มตาเต็มใจ
แล้วเดี๋ยวจะใส่กระสอบว่าแต่กระสอบเนี่ยขนาดมันรองรับได้พอดีหรือเปล่า
มันแน่นไปเปล่า ใหญ่จริง แต่ดูแล้วตัวมันใหญ่มาก
นี่สี่เมตรสามสี่คนช่วยโอ้แล้วดูดูมันเลื้อยมาแบบนี้
แล้วยังไงตอนนี้เป็นตอนที่เอาไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้ว
มันก็ค่อยค่อยเลื้อยไปอย่างช้าช้าเจ้าที่เขาบอกเอาอย่างนี้นะ
ช่วงนี้อากาศหลายพื้นที่มันเย็นไงมีฝนตกมาบ่อย
ก็อาจจะทำให้สัตว์เลื้อยคานต่างทั้งมีพิษไม่มีพิษออกมาหากินเยอะ
บางทีมันก็เข้าบ้านเรายังไงก็ระมัดระวังปิดบ้านช่องห้องหับให้ดีด้วยแล้วกัน
นะคะส่วนใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็จดเบอร์กู้ภัยใกล้บ้านเอาไว้หน่อย
ใช่ไหมนะคะให้มาช่วยดูแลนะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเราได้